กลับมาในเบรกนี้นะครับจะพาไปกินอาหารที่ว่าแซ่บทั้งรสชาติ

ไม่ธรรมดาเพราะว่าน้ำยำของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าแทรกซึมเข้าไปในเนื้อด้วย

อยากรู้แล้วว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนร้านนี้ชื่อว่าร้านยำแซ่บซิ่งจังหวัดชนบุรี

แซบซิ่ง ถ้านึกไม่ออกให้บอกน้องจริงๆ ถ้าพี่ไม่หลอกให้บอกน้องจริงๆ น้องจะพาพี่วิ่ง ไปซิ่งไปแซบรับรองถูกใจถ้าได้ไปแซบแซบแซบแซบซิ่ง สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนนะคะ เป็นเจ้าของร้านยำสวยแซ่บซิ่งชลบุรีค่ะ
ก่อนหน้านี้ฝนเปิดเป็นร้านก่อนรูปแบบร้านประเภทร้านอาหาร
แล้วเสร็จปุ๊บก็สถานการณ์โควิดเนาะกระทบกันหมดแหละค่ะแล้วแต่ทุกอาชีพ
แต่ว่าเราก็หาวิธีว่าเราจะทำยังไงดี
เรานำต้นทุนเหล่านี้ที่เราลดจากค่าใช้จ่ายอื่นๆไปเนี่ย
ซื้อวัตถุดิบในราคาสูงหรือวัตถุดิบดี
มาจำหน่ายได้ในราคาที่ลูกค้าเข้าถึง
ที่ร้านทั้งหมดนะคะก็จะมีซิกเนเจอร์

ปูม้าหอยแคงกุ้งปลาแซลมอนไข่ปลาหมึก
ไข่แมงดา ไข่แดงเค็ม ไข่ปลาเรียวเซียว

ถ้าห้าไข่ยังไงก็คุ้มกว่า

อย่างลูกค้าซื้อไปทานลูกค้าก็สามารถติได้
ชมได้ว่าอันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง
เราจะได้ไปดูที่ต้นต่อของวัตถุดิบ
แต่เราก็พยายามที่จะดูให้ละเอียดที่สุด

เบสิกอยู่ที่ ห้าสิบ โลหมดในวันธรรมดา
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะคะจะเลิกเนี่ย
ก็คูณสองหรือคูณสาม
พูดถึงเรื่องความแซ่บของที่ร้านนะคะ
ตรงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะ

ใช้มะนาวสดที่นี่จะเป็นสูตรน้ำตาลเคี่ยว
น้ำยำที่ร้านนะคะเราจะมีทั้งหมดสองประเภทนะคะ
เป็นน้ำยำปลาร้าและไม่ปลาร้านะคะ
ส่วนน้ำปลาร้านะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ
จะการันตีความแซ่บได้เลยค่ะ ถึงสำเนียงนะคะ
จดบัตรคิวเสร็จปุ๊บเลือกเมนูอาหารเสร็จ

น้องก็จะทำการรวบรวมบินแล้วก็เช็ครายละเอียดอีกทีนึง

ก็จะวางสแตนบายรอข้างหน้าเพื่อจ่าย
ก่อนจ่ายเราก็จะเช็คว่าลูกค้าบินที่หนึ่ง
มีกี่กองมีอะไรบ้างไม่เอาอะไรบ้าง
น้ำยำอะไรบ้างด้านข้างก็จะเช็คอีกทีหนึ่ง

เราจะมีทั้งพนักงานจ่ายตลาดแล้วก็เวียน

เนื่องจากวัตถุดิบเข้าทางตลาด
แล้วก็เรือประมงจะไม่เป็นเวลา

เพราะว่าเขาต้องเอาปูมาส่งกุ้งหอยแคง

ตั้งอยู่ที่นะคะตัวเมืองชนบุรีนะคะ
ความแซ่บของทางร้านนี่แน่นอนค่ะเฮาคนอีสานก็ต้องการันตีถึงความแซ่บนะคะ
ถูกใจแน่นอนจ้าฝากด้วยเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ